ติดชีวิตของนางเอกมากความสามารถที่ตอนนี้ผ่านตัวเองมาเป็นนักร้องอย่างสาวเกรซกาญจน์เกล้ากันบ้างดีกว่า
คุณผู้ชมต้องบอกว่าชีเกรสเนี่ยนะเป็นทุกอย่างแล้ว
นางเอกก็เป็นนางแบบก็เป็นนักร้องก็เป็นโอ้โห ไม่รู้ว่าจะเมคมันนี่ไปถึงไหนนะคุณผู้ชม
และอย่างที่ทราบกันดีค่ะว่าช่วงนี้เกรซเนี่ยเขาหันมาเอาดีด้านการร้องเพลงใช่ไหม
เพื่อให้สมมงกับการเป็นนักร้องท่านหนึ่ง
ซึ่งก็ได้ทำอะไรแบบใหม่รับงานร้องเพลงโชว์รวมไปถึงรับบทครูสาวท่านหนึ่ง
สอนเต้นที่สวนลุมจำได้ไหมเนี่ยวันก่อนไปสอนน้องนัทเต้นที่สวนลุมอะ คอสตูม

ใช่ค่ะเรียกว่าเกรสเนี่ยเป็นได้ทุกอย่างจริง
ซึ่งสาวเกรทก็บอกว่าแฮปปี้มากพี่ที่ได้ทำอะไรใหม่ทุกวัน
ส่วนสิ่งที่ทำให้มีแรงฟิตวิ่งสู้งานขนาดนี้เพราะอะไรรู้ไหมจ๊ะ
เพราะเงินเท่านั้นที่น็อกเอฟติง

ช่วงนี้ทำหลายอย่างนิดนึงนะคะก็ทั้งร้องเพลงด้วยนะคะแล้วก็เดินสายโปรโมทอะไรต่างๆนะคะ
แล้วก็ไปเป็นครูสอนออกกำลังกายเมื่อวานนี้ที่สวนลุม ส่วนวันนี้ก็มารับบทเดินแบบที่นี่เอมบาซี่ค่ะ
พรุ่งนี้เดี๋ยวติดตามกันก็เป็นได้ทุกอย่าง
เพราะว่าอะไรเพราะมันนี่เท่านั้นที่ knock everything จ้างได้ทุกงานเลยมาเลยตอนนี้ทำอะไรก็ได้หมดเลยแล้วบทนางแบบก็ได้อะไรก็ได้ สวยจังเลยอะ สวยจังเลยอะไม่ได้ฟังเลยว่าเกรซพูดว่าอะไรมีแต่คำ
สวยเต็มไปหมด น้อง ยังไม่ได้เลยเนี่ยวันหลัง นั่งมองแบบเคลิ้มสวยอะสวย เพลง Heartless เขาเต้นได้หรือยัง

รับงานร้องเพลงค่ะ แค่งานร้องเพลงเนี่ยก็ทำงานแบบเจ็ดวันรวดแล้วเอาเวลาไหนก่อน จ้า